คุณผู้ชมฮะดูเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกันไว้นะฮะ
คือเราก็ขับรถดีของเราอยู่ในเลนส์นี้ด้วยซ้ำนะ
แล้วก็มีร่องกลางถนนด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เมื่อรถฝั่งนู้นพุ่งมาทันทีฮะ

เป็นยังไงล่ะคุณนะโอ้โหวินาทีชีวิตจริงเราก็ขับของเราอยู่ในเลนส์ฝั่งนี้ดี

พุ่งมาจากอีกฝั่งนึงผ่านเกาะกลางไม่ใช่เกาะกลางสิร่องกลาง
แล้วขึ้น มาตรงเนี้ยร่องกลางถนนเขาตกลงไปร่องกลางแล้วแสดงว่าแรงส่งเขายังดีนะ

คุณดูสิมันแรงขนาดไหนฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะฮะบริเวณถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีปักธงชัย

พื้นที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
พอไปตัดหน้าเขาเท่านั้นแหละฮะตัวเองเสียหลักเอง
พอเสียหลักเองนะคุณนะตกร่องกลางถนนทะลุขึ้นมาถึงอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็มาชนกับรถที่ติดกล้องหน้ารถ
คุณเท่ากับเสียหายไปกี่คัน
ก็คือนายธนวัฒน์ศิลาเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมก็ขับรถมาดีของผมเหมือนกันจากอำเภอศรีมหาโพธินะฮะ
เพื่อจะไปส่งรังกระดาษที่อำเภอกบินบุรี
ผมขับมาเลนขวาสุดเมื่อมาถึงจุดใกล้เกิดเหตุ
อยู่เขาหักรถเข้ามาเลนขวาตัดหน้ารถผมอย่างกระทันหัน
คันที่ติดกล้องหน้ารถทันทีครับและคันที่ติดกล้องหน้ารถ
เขาบรรทุกผลไม้มาเต็มคันรถคุณระเนระนาด
รถคันนี้ระเนรนาศเทกระจาดผลไม้
ส่วนรถอีกคันหนึ่งที่ถูกตัดหน้าบรรทุกรังกระดาษมา

ล่าสุดนะคุณนะต้องมีการเอารถกระบะคันอื่นมาขนถ่ายรังผลไม้

ก็ได้ภาพจากกล้องหน้ารถชัดเจนแล้ว
เป็นหลักฐานนะฮะอุบัติเหตุแบบนี้

เราขับรถของเราอยู่ดีไม่ได้ประมาทกับเขาเลย